มาค่ะหลายคนยังคงติดตามเรื่องคดีของคุณตังโมนิดาที่เสียชีวิตอยู่นะคะ
วันนี้ครบรอบหนึ่งร้อยวันแล้วเดี๋ยวพาไปดูทั้งบรรยากาศของการทำพิธีครบรอบหนึ่งร้อยวัน
พาไปดูเรื่องความคืบหน้าทางคดีด้วยนะคะแล้วก็ไปดูด้วยประเด็นเรื่องของภาพล่าสุดที่มันออกมาในเพจเนี่ยนะคะ
เอาไปดูที่ท่าเรือพิบูรสงครามกันก่อนค่ะนี่ค่ะกลุ่มริบบิ้นขาวนะคะ
ก็คือกลุ่มแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ยเขาก็มารวมตัวกันเพื่อจะจัดพิธีรำลึกถึงวันครบรอบหนึ่งร้อยวัน
การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะก็วันนี้เนี่ยมีคุณดายศ พี่ชายของคุณแตงโมเนี่ย
เป็นตัวแทนครอบครัวแล้วก็ร่วมไว้อาลัยให้กับน้องสาวด้วยแล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทั้งหมดห้ารูป
ในการสวดอุทิศส่วนกุศลนะคะนี่ค่ะก็มาพร้อมกับช่อดอกไม้นะครับ
อย่างที่บอกกลุ่มที่ริเริ่มทำกิจกรรมนี้เนี่ยคือกลุ่มริบบิ้นสีขาวนะคะ
ก็เอาทั้งช่อดอกไม้เอาภาพวาดภาพวาดนี้ค่ะเป็นภาพวาดคุณแตงโมจากแฟนคลับที่อายุแค่แปดขวบนะ
วาดรูปเนี่ยมาให้กับคุณแตงโมนะคะมอบเป็นกำลังใจให้ครอบครัว
โดยเฉพาะคุณแม่ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินหน้าต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
ด้านพี่ชายนะคะก็บอกว่าดีใจนะที่เห็นว่ามีคนรักน้องสาวเยอะขนาดนี้
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่ออกมาร่วมทำกิจกรรมแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโม
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยถึงแม้ที่ผ่านมาจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร
หรือจัดงานอะไรผ่านสื่อเพราะว่าก็ทำพิธีไปหมดแล้ว
แต่เรื่องคดีก็ขอให้เป็นหน้าที่คุณแม่แล้วก็สสเต้ที่เข้ามาดูแลก็แล้วกัน
ผมก็ว่าดีนะครับมีหลายฝ่ายมาช่วยกันอย่างนี้
ช่วยหาหลักฐานช่วยเป็นทนายให้คุณแม่ช่วยดูแลอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็มันก็มันก็ต้องดีกว่าคนเดียวอยู่แล้วนะครับ
น้องผมเนี่ย ตามหลักของคริสเตียนเนี่ยนะครับ
เขาขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ แต่ว่าการที่เรามาจัดพิธีในวันนี้ครับ
ครบร้อยวันเนี่ยก็เป็นทางของทางพุทธนะครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งผมก็ทำไปแล้วเมื่อเมื่อวันซืนนะครับ
วันที่สาม อันนี้ทางชมรมริบบิ้นขาวก็มาจัดให้
ก็ขอบคุณมากครับก็ที่นึกถึงน้องโมที่เป็นห่วงน้องโมมาตลอดอะไรนะครับ
ทวงคืนความยุติธรรมให้น้องโมนะครับ เอาละค่ะวันนี้หนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะคะ
คุณพุดเดิ้ลยุพดีก็มาเหมือนกันค่ะวันนี้มาพร้อมกับตุ๊กตามีและช่อดอกไม้
มาแสดงความอาลัยแล้วก็สื่อถึงความอบอุ่นซึ่งคุณพุดเดิ้ลบอกว่าเชื่อแหละว่า
แตงโมไปอยู่กับพระเจ้าแล้วแตงโมมีความสุขดีแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องคดีความก็ต้องถามคนนี้เพราะเขามาด้วยค่ะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
มาบอกว่ามาเป็นตัวแทนของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
สสเต้ติดภารกิจอยู่ภูเก็ตเขาบอกว่าเรื่องคดีตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานสมบูรณ์แล้ว
ไล่ไทม์ไลน์ให้ฟัง อังคารที่เจ็ดมิถุนายนจะพาแม่ไปกองบัญชาการตำรวจสืบสวน ครับ
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเ ข้าพบผู้บัญชาการ อ่า
พุธที่ แปด มิถุนายน จะพาแม่ไปตามความคืบหน้าในการร้องขอความเป็นธรรมที่สำนักงานอัยการสูงสุด
และร่วมกันทำลายพยานหลักฐานเรื่องการล้างคราบเลือด
ทิตย์หน้านะ ถูกต้องแล้วก็เลยถามว่าอ้าวแล้วเรื่องหลักฐานที่บังแจ๊กออกมาเปิดเผยจากมือถือล่ะ
คุณอัจฉริยะตอบสั้นว่าอ๋อผมไม่ให้ราคากับบังแจ๊กครับ
และจะไม่ใช้พยานหลักฐานจากบังแจ๊กด้วย
อะ ฟังเสียงคุณอัจฉริยะนะคะ
เราไม่ให้ราคากับกับบังแจ๊กนะข้อแรกเลยหนึ่ง
แล้วไม่ได้ให้ราคากับบังแจ๊กสิบแปดมงกุฎนะครับ
อันนี้ผมยืนยันได้ว่าผมไม่ให้ราคา นะไม่ใช้ด้วย
อะไรก็ตามที่ไปยื่นไว้ที่ดีเอสไอก็เป็นการยกเลิกทั้งหมด นะครับ
เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่พึ่งไม่ได้นะครับ
แล้วก็ เอาข้อมูลของเราเนี่ยนะครับไปใช้อย่างอื่นแทนนะไม่ได้มุ่งหวัง
ไม่ได้มุ่งหมายที่จะให้ทำเป็นคดีพิเศษ
นี่ค่ะทีนี้ช่วงท้ายเนี่ยของกิจกรรมกลุ่มแฟนคลับ
แล้วก็คุณดายศก็มีการร่วมกันร้องเพลงด้วย
ก็คือเพลงจากนี้ไปจนนิรันดิ์ที่คุณตังโมเคยร้องเอาไว้นะคะ
ก็นำมาร้องอีกครั้งหนึ่งเพื่อระลึกถึงคุณแตงโม
แล้วก็มีการเอาไฟฉายมาถือเพื่อจะสื่อความหมายถึงแสงสว่าง
แห่งกระบวนการยุติธรรมนะคะ
อะวันนี้สิ่งที่ทำให้หลายคนใต้ตาจะคล้ำอีกไหม

ก็ออกมาเรื่อยค่ะล่าสุดเป็นภาพ
ภาพนี้ขออนุญาตเบลอสีละกัน
คือจริงในภาพในเพจเนี่ยมันคือสีเลือดสีแดงเลยนะคะ
โพสต์ภาพนี้ไว้แล้วเขียนบอกว่าไหนบอกว่าไม่มีเลือด
คือลักษณะเป็นเหมือนคราบเลือดอยู่บนพื้นผิวอะไรสักอย่าง
คือมันมาแค่นี้จริงเราระบุไม่ได้ว่ามันเป็นคราบเลือดที่ติดอยู่ที่ไหนนะคะ
แต่ก็ถูกโพสต์อยู่ในเพจเนี่ยมันเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ
รวมถึงมีการโพสต์รูปกุญแจล็อกข้อมือเป็นภาพวาดนะคะ
นี่ภาพนี้แล้วเขียนบอกวีดีโอลงไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวโดนฟ้องอีก
แล้วก็หยุดเคลื่อนไหวไปเลยทีมข่าวก็พยายามติดต่อสอบถาม
ถามต้องถามบังแจ๊กอะเนาะว่าเพจนี้เขาบอกว่าสงสัยบังแจ๊กหรือเปล่า
เป็นคุณบางแจ๊กหรือเปล่าจนตอนนี้ยังติดต่อใครไม่ได้เลย
ก็เลยยังไม่รู้ว่าต้องการจะสื่ออะไรหรือว่าหมายถึงอะไรยังไงนะคะ ครับ

สัปดาห์หน้าก็รอดูนะครับคุณแม่เดินสายทั้งสัปดาห์เลย